การถ่ายภาพกลางคืนโดยเฉพาะถ่ายภาพทางช้างเผือกนะคะ
ทำให้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์เขาจัดอบรมการถ่ายภาพทางช้างเผือกขึ้นมา
เขาบอกว่าเต็มภายในสามนาทีค่ะ

คนที่ไปร่วมอบรมไปสมัครอบรม

ภายในสามนาทีนะคะ
ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพทางช้างเผือกสุดประทับใจ
กว่าจะได้มาเขาใช้คำว่าอดทนรอหลังเที่ยงคืนจน เกือบรุ่งสาง ครับ

ใช่ค่ะท่ามกลางอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์นี่คือหนึ่งแบบฝึกหัด
ในการอบรมถ่ายภาพทางดาราศาสตร์ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์องค์การมหาชนหรือสดรเขาจัดขึ้น
แค่ฝึกหัดก็นอนทั้งไม่ได้นอนทั้งคืน
ใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก
ใช้เวลารับสมัคร แปดสิบ คน สาม นาที ยี่สิบสาม วินาทีเต็มหมด เรียบร้อย คนสมัครเต็ม

เตือนตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งครับ
แล้วก็ช่วงใกล้เก้าโมงก็คือตั้งเตือนทุกสองนาที
ขนาดทำขนาดนี้ยังได้อันดับสามสิบกว่า
ก็คุ้มคุ้มครับที่มาอดหลับอดนอนคุ้มมากเลยครับ

ผู้เข้าอบรมเล่ากันต่อด้วยนะคะว่า
ชอบถ่ายภาพสถานที่ท่องเที่ยวเป็นงานอดิเรกอยู่แล้ว
เคยลองถ่ายภาพดาวแต่ว่าไม่สำเร็จ

ก็เลยตั้งใจเดินทางจากนครสวรรค์เข้ามารับการอบรม
และภูมิใจมากที่ได้เก็บภาพทางช้างเผือกด้วยฝีมือของตัวเอง

การถ่ายภาพดาวนี้เรื่องเป็นเรื่องยากจริงนะคะ
นายสุภเริกคฤหานนท์เป็นหัวหน้างานบริการวิชาการดาราศาสตร์
กล่าวว่าการอบรมมาราธอนครั้งนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดิน
เริ่มเก็บภาพแสงจักรราศีกลุ่มดาวสำคัญอย่างกลุ่มดาวในพราน
ภาพถ่ายภาพดาวหมุนเหมือนที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะคะ
และทางช้างเผือก ซึ่งการถ่ายภาพดาราศาสตร์เป็นการควบรวมศิลปะการถ่ายภาพ
ผสมกับวิทยาศาสตร์เรื่องของแสงดาราศาสตร์และการคำนวณทางคณิตศาสตร์
และศาสตร์พยากรรวมไว้ในที่เดียว
ไม่ใช่เรื่องง่ายย้ำไปแล้วนะคะ
โดยเทคนิคที่สอนนั้นแม้แต่ช่างภาพมือสมัครเล่นก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ

ใช่ค่ะ กว่าจะได้ภาพสวยๆนะคะ โดยเฉพาะภาพดวงดาวค่ะ นะครับครับ